เราไปติดตามเรื่องราวของมันมวยกันบ้างนะครับกับการประกาศรางวัลยอดเยี่ยมครับ
การประกาศรางวัลยอดเยี่ยมนะครับของวันมวยไทยแห่งชาติครับ
ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยก็จัดขึ้นครับ
เป็นครั้งที่หกรำลึกถึงบีดามวยไทยนะครับ
สมเด็จพระเจ้าเสือโดยจัดมอบรางวัล สิบสอง สาขารวม ห้าสิบเอ็ด รางวัลครับ
ศรีสะเกดนักคอหลวงโปรโมชั่นครับหรือว่านายวิศักดิ์สินวังเอกนะครับ
ดีเด่นไปครองตามค่าเซียหุยครับ ผู้จัดการเดินทางไปรับเองนะครับ
ศรีสะเกดช่วงนี้ซ้อมซีเรียสเลยนะครับยังลงนวมผ่านสองร้อยยกไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวต้องติดตามว่าความพร้อมจะเป็นอย่างไรสำหรับศรีสะเกด
เดี๋ยวติดตามกันในช่วงของข่าวสารหลังจากนี้ ส่วนนักมวยไทยอาชีพดีเด่นครับ
แล้วก็คนนี้ครับ ผู้จัดการแข่งขันและโปรโมเตอร์มวย
สากลอาชีพดีเด่นก็ตกเป็นของดรจิมมี่เอกรัฐชัยโชติช่วงครับ
แห่งศึกกำปั้นสถานโลกทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
ขณะที่นายจรูนวานิชาหรือว่านามปากกานะครับ
จุนบารจันทร์จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐคว้ารางวัลสื่อมวลชนอาวุโสดีเด่น
นี่ก็เป็นรางวัลไฮไลท์นะครับของงานที่เราเก็บมาฝากกัน
ขณะที่วันนี้ครับติดตามเชียร์กันหน่อยครับ
วันนี้ถ่ายทอดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับจากเวทีมวยชั่วคราว
สวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาพิเศษครับ
ส่วนมวยร่วมรายการก็จะมีคัมภีร์ลูกเจ้าพ่อโรงต้มเจอกับเจซันเอริกา
ฟิลิปปินส์ปิ่นเกล้าบางกอกน้อยวิลเลจครับ
โมฮามัติจารารี่นะครับนักมวยไทยชาวอีราน
แล้วก็นักมวยขวัญใจแม่ยกรักแท้เกียรติทรงฤทธิ์ปะทะกับเจเรมี่โซอา
นักมวยจากฝรั่งเศสนะครับเริ่มถ่ายทอดเวลา สี่โมงถึง หกโมงเย็นนะครับ
และทั้งหมดนี้ครับคือกีฬาในช่วงเช้าวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ